ที่ชัยภูมิเนี่ยผู้ชายคนหนึ่งโมโหโมโห
ที่อีกฝ่ายไม่ยอมให้ขับรถผ่านที่นา
แค่นั้นถึงขนาดเอาไม้ตีเอามีดแทงเลย

หมู่ที่ ยี่สิบเอ็ด อำเภอเทพสถิตที่ชัยภูมิครับ
จะมีกระบะสีขาวทะเบียน เก้าศูนย์เก้าแปด นครราชศรีมา
เป็นกระบะของนายสุรการบุญเกิดอายุสามสิบหกปี

อาการนี้กำลังคลั่งเลยคุณผู้ชม
ตำรวจสภเทพสถิตเนี่ยคุมตัวเอาไว้ได้ครับ
คนที่เป็นเหยื่อของสุรการมีสองคนนะเป็นคนบาดเจ็บทั้งสองคนเลย
ชื่อว่านายอูเทนอายุสี่สิบหกปีคนนี้
อุเทนโดนตีด้วยท่อนไม้บาดเจ็บตามตัว
อีกคนคือสมควรอายุสี่สิบห้าปี
โดนมีดแทงเข้าไปที่เอวแล้วก็แขนครับ

ทั้งสองคนเนี่ยโดนสุรการทำร้ายครับ
หนึ่งในคนเจ็บอย่างพี่สมควรแกเล่าให้ฟัง

ได้ยินคนเอะอะโวยวายเหมือนจะทะเลาะกันในกระท่อม
ผมก็วิ่งมาดูเห็นสุรการกำลังเอาไม้ตีตีตีอุเทนอยู่เลย
ผมจะเข้าไปช่วยแต่สุรการมันคลั่ง
มันเอามีดปลายแหลมแทงสวนผมมาสักสองสามครั้งอะ
นี่ฮะไอ้มีดปลายแหลมทางขวานี่คุณผู้ชม อาการโอ้โหกำลังคลั่งเลย ค่ะ
สุรการเนี่ยเหมือนคนบ้ายา ส่วนภรรยาของนายอุเทนอีกหนึ่งคนเจ็บ
เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้นะเห็นสุรการเนี่ย
มักจะขับรถผ่านที่นาของเธอซึ่งมันไม่ใช่ทางสาธารณะ
มันที่ส่วนบุคคล สามีฉันก็เลยห้ามไม่ให้ผ่าน
เพราะเดี๋ยวทำให้ที่นาเสียหายก็เลยทำให้
ผู้ก่อเหตุก็คือสุรการมาขู่ฆ่าขู่ฆ่าหลายรอบแล้ว
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ ยี่สิบหก กรกฎาคม
สุรการก็ขับรถผ่านมาน่าจะมาเห็นสามีฉัน
อยู่ในกระท่อมพอดีก็เลยลงไปทำร้าย
ดีที่ว่านายสมควรน้องชายฉันเนี่ยมาช่วยไว้ได้ทัน
ไม่อย่างนั้นสามีฉันอาจจะตายไปแล้ว มีอยู่จนช่วงที่ฝนยังไม่ตกนะคะเขาผ่านอ่าโรงน้ำฟ้าทิพย์ผ่านมาตรงนาซึ่งมันไม่ใช่ทางสาธารณะเราก็บอกว่าอย่าผ่านอย่าผ่านมันเป็นน้ำเราไม่ให้ผ่านแล้วมาตอนแล้วมารอบหลังอีกก็ผ่ามาตรงต้นตาลแล้วก็ผ่าลุยนาไปหาเพื่อนอยู่หลังบ้านซึ่งมันมันไม่ปกติเราบอกว่ามันไม่ใช่
เขาก็เลยขู่ฆ่า คือขู่ฆ่าเรามาเมื่อสองเดือนที่แล้ว ถ้าจะบอกว่าสุรการเนี่ยเป็นบุคคลอันตรายก็คงไม่ผิดนะคุณผู้ชมฮะเพราะพอไปดูในกระบะของสุรการ มีปืนกระบอกหนึ่ง มีดปลายแหลมหนึ่งเล่ม กระสุนปืนลูกซองกระสุนปืนไม่ทราบชนิดอีกจำนวนหนึ่งด้วยแล้วก็มีอุป ครับ
พยาคุณผู้ชมฮะมันเป็นตัวกระตุ้นไงคลั่งยาขึ้นมาอาจจะก่อเหตุแทงก่อเหตุยิงใครก็ได้เลยตำรวจสภเทพสถิตก็เลยคุมตัวสุรการผู้ก่อเหตุไปตรวจหาสารเสพติดที่โรงพยาบาลเทพสถิตครับเดี๋ยวรอผลก่อน
จะได้แจ้งข้อหาเพิ่มเติมครับ